บอกว่ามันไม่ใช่เกิดเฉพาะในกรุงเทพ
ต้องเรียกว่าเป็นฝนตกแบบถล่มทั่วไทยจริง
อันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูในหลายๆพื้นที่กันหน่อย ครับ
ที่ขอนแก่นก็หนักไม่ต่างกันนะคะน้ำเนี่ยมันขังรอการระบายทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน

ท่วมเบิด โอ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นนี่นี่นี่เอาจังหวะนี้ก่อน
คือมันเหมือนเป็นประตูเหล็กม้วนอะ
แล้วเธอเนี่ยคือเจ้าของบ้านคนนี้เขาพยายามที่จะไปเหมือนไปดึงมันแล้วไปกั้นไม่ให้น้ำมันเข้าบ้าน
แต่ดูกระแสน้ำสิคุณผู้ชม ฮะ แต่ ใช่กระแสน้ำเนี่ยมันเอาไม่อยู่จริงๆคือประตูเหอะมันก็ดีดประตูม้วนขึ้นไปเลยนะคะ
แต่เป็นคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันเอาไว้ล่ะค่ะคือผู้หญิงคนนี้เขาอยู่บ้านหลังนี้พยายามดันประตูไว้
แต่อย่างที่บอกมันต้านแรงน้ำไม่ได้สุดท้ายทะลักเข้าท่วมบ้านแล้วรู้ไหมว่าน้ำที่เข้ามาในบ้านนะคุณผู้ชมคะ
สูงเกือบหัวเข่าเธอบอกแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเลยตีสองที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะฝนตกลงมาต่อเนื่องเลยและแน่นอนว่ามีชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่าเวลานั้นก็ต้องกำลังนอนกันอยู่ เออ
อยู่ดีนะคะบางคนบอกตกใจตื่นกลางดึกเพราะอะไรเพราะมีน้ำมาท่วมอยู่ถึงข้างเตียงนอนแล้ว
เนี่ยคลิปนี้เจ้าของบ้านถ่ายไว้แล้วส่งไปให้หน่วยงานนะคะ

บางหลังเนี่ยเขาพยายามจะใช้ถังอะ
เอามาตักน้ำแล้วก็วิทย์น้ำออกวิทย์น้ำออก

เพราะอะไรอะเพราะมันเยอะแล้วมันท่วมแทบจะทั้งบ้านเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามวลน้ำนี้นะคะมันเป็นน้ำขังรอการระบาย
ปกติถ้าฝนหยุดตกเนี่ยจะต้องใช้เวลา สองสาม ชั่วโมง

แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่รวมไปถึงประชาชนที่อยู่ใกล้ กับจุดน้ำ ท่วม ท่วม เบิด
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บขยะออกจากปากท่อระบายน้ำ
ให้เปิดทางน้ำให้น้ำมันไหลลงท่อไปได้
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแหละ

แต่อย่าลืมว่าน้ำเข้าท่วมแบบนี้ข้าวของบ้านเรือนเสียหายหมดนะคะ
ไปดูกันที่สุโขทัยกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เป็นยังไงบ้างชาวสุโขทัยวันนี้ส่งข้อความถึงเราหน่อยก็ได้นะ
เกิดฝนตกหนักใช่ไหมเขาบอกว่าตกมาตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
ชุ่มชำกันไปทุกพื้นที่ด้วยสายฝนค่ะ
แล้วที่สำคัญมันยังมีอากาศที่เย็นด้วย
ก็ส่งผลกระทบกับหลายคนที่ต้องออกไปทำงานไปทำธุระ
บางคนเขาก็ใช้รถใช้ถนนเนี่ยรถจักรยานยนต์รถแต่ละคันแม้แต่รถยนต์เองอะ
รถใหญ่ก็ต้องระวังนะแล้วก็ต้องใช้ความเร็วให้มันต่ำ
หน่อยป้องกันอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าถนนมันลื่นทัศนวิสัยมันก็ไม่ดีนะ
ปิดท้ายกันหน่อยละกันนะคะไปดูกันที่ภาคใต้กันบ้าง

แหล่งน้ำต่างไหลเชี่ยวสีเนี่ยขุ่นเหลืองเลยคุณ
คลื่นลมในทะเลเนี่ยมีกำลังแรงเลยนะคะ
หน่วยงานในพื้นที่แปดอำเภอนะคะเขาบอกว่า
เฝ้าระวังสูงสุด และก็ต้องเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยตอนนี้ก่อน

มีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขา
ที่ราบต่ำริมแม่น้ำเนี่ยที่น้ำมันไหลผ่าน
ตรงนี้ให้ระวังเป็นพิเศษเพราะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ค่ะเขาก็จัดเตรียมนะคะ
วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างเครื่องใช้ยานผ่านะ
เข้าให้การช่วยเหลือเตรียมความพร้อมไว้ล่ะค่ะ
สำหรับคนที่จะได้รับความเดือดร้อน
ที่สำคัญต้องไปดูด้วยนะไอ้พวกป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่ที่มันไม่แข็งแรง
อันนี้ก็มีสิทธิ์นะที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อีกต่างหาก
โอ้โหเหมือนที่คุณขวัญบอกเลยฝนถล่มทั่วไทยจริง
และอย่างที่กรมอุตุบอกน่าจะมีฝนยาวไปถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้เลยนะฮะ